ปกติแล้วเวลาเราเห็นโจรไปบุกป่าช้าเนี่ย แล้วเขาจะขโมยพวกโกศใช่ไหมฮะ อืมอ่า
ขโมยกดเพราะว่ามันเป็นทองเหลืองอาจจะเอาไปขายได้
แต่ที่อำเภอละงูจังหวัดสตูลคุณผู้ชมโจรบุกป่าช้าแต่ไม่ได้เอาโกรธไปนะ
เอาอัฐิข้างในไปครับอ่าเอองงสิชาวบ้านก็งงเลย
แต่ว่าชาวบ้านหลายคนเขาก็มีการฝังบรรพบุรุษไว้ฝังคุณพ่อคุณแม่อะไรไว้
ตามนี้เนี่ยอัฐิหายไปหมดเลยครับเขาบอกเดี๋ยวจะแจ้งความแล้วนะ
นี่เขาพานักข่าวลงไปดูครับที่ป่าช้าท่าใหญ่
พื้นที่หมู่หนึ่งบ้านท่าชมวง หลังเกิดเหตุคนร้ายเนี่ย
ทุบเจดีขโมยอัฐิหรือว่าชิ้นส่วนกระดูกคนตายไป
ทิ้งไว้ให้ดูต่างหน้าก็คือโกรธครับ
นายสินหลีกังครับ
นายสินหลีกังเป็นคนดูแลป่าช้ามานานกว่าสี่สิบปี
เขาเล่าแบบนี้ว่า
มีนาที่ผ่านมาเขาก็มาดูแลป่าช้าตามปกตินี่แหละ
นี่คนนี้แมสสีดำนะฮะ
พี่สินเนี่ยไปเห็นว่ามีเจดีถูกทุบทำลาย
ทีแรกเข้าใจว่าคนร้ายคงจะเอาโกรธ

ปรากฏว่าโกรธก็ยังอยู่แต่อัฐิหายไป

อยู่มาตั้งหลายปีไม่เห็นเคยเกิดเรื่องแบบนี้เลย
ไปเอากล้องวงจรปิดมาติดตั้งดีกว่า

ป้องกันไม่ให้คนร้ายเนี่ยกลับมาก่อเหตุซ้ำอีกครับ

ร้อยตำรวจโทบุญเหิมแก้วทองเป็นข้าราชการบำนาน

เขาบอกว่านี่คนนี้กระดูกของน้าสาวเขา

กับวิธีของคนร้ายก็คือคนร้ายเนี่ย

มีเกือบสิบรายแล้วนะฮะที่โดนขโมยอาถิไป
เพราะตัวเขาเองก็คือร้อยตำรวจโทบุญเหิมเขาเชื่อว่า
คนที่เอาไปนะ อาจจะเป็นพวกเล่นคุณไสยฮะ เล่นมนต์ ดำอะไรแบบนี้ อ๋ อ
เขาก็กลัวว่าเดี๋ยววิญญาณของ บรรดาบรรพบุรุษหรือของญาติพี่น้องของใครแถวนั้นเนี่ย
จะถูกนำไปใช้ในทางที่ไม่ดีครับเดี๋ยวเขาจะไปแจ้งความที่สภ.ละงูต่อด้วยนะฮะ
พูดถึงป่าช้าแห่งนี้ชาวบ้านจริงเขาจะร่วมกันพัฒนาปีละหนึ่งครั้ง
แต่หลังจากนี้ชาวบ้านบอกเดี๋ยวจะไปให้บ่อยขึ้นเลย
อย่างน้อยจะได้ป้องปรามคนร้ายอีกทางหนึ่งด้วยครับ
คนร้ายจะได้เห็นว่าอ๋อป่าช้าอันนี้มีชาวบ้านเข้ามาบ่อยนะ